ไปดูกันต่อนะคะดิฉันจะพาเข้าวังค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะคุณฮาน่าฮิโก้เขาฉลองครบรอบเก้าปีที่แต่งงาน
อยากจะบอกว่าคุณฮิวโก้คุณเล็กจุลจักรเนี่ยแหละค่ะ
เชื้อพระวงศ์ไม่เท่าไหร่นะคะแต่หน้าตาดีเสียงดีและเท่ด้วย
ก็เลยไปถามว่าครองรักยังไงได้ยาวนานแบบนี้
ที่สำคัญค่ะภรรยาของเขาให้เช็คหนึ่งล้านสามีมันเลิศ

เหนียวแน่นขนาดนี้เพราะว่าอะไรคะ
เอ่อเพราะว่า สวยแบบสิน่ารักนิสัยดี
น่าจะเรื่องเรื่องหน้าตาหลัก

ตื่นเต้นตลอดเวลาครับชีวิตไม่น่าเบื่อครับ

โกรธซึมรักหลง

ปกติเขาเป็นคนไม่เคยอยากได้อะไรจากเราเลย

อยากให้เธอทำงานแล้วเอาเงินมาให้ฉันบ้างจังเลย
วันนี้ก็เลยได้ผลกำไรจากแฮลิสขายดิบขายดี
ก็เลยเอามาให้เป็นถุงเงินถุงทองเขา

แต่ความน่ารักก็คือเขาก็รู้อยู่ว่า

จะให้กันอีกแล้วเหรออุตส่าห์อยากจะให้บ้างนะเนี่ย

เป็นสามีที่ดีมากเงินไหลเวียนกลับมาเหมือนเดิม

แต่ที่วังนี่แหละเธอฉันไม่อยากจะเมาส์เลย

เธอฉันเมาได้ไหมอะ พูดมาเถอะขนาดนี้แล้ว

คืออย่างนี้คุณผู้ชมมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะว่า
แก๊งแม่นะคะคุณเอพรทิพย์นะคะ

ถือว่าฟังแล้วสัญญาเหยียบเรื่องนี้ไว้ให้มิ

ไปบอกใครนะ ถือว่า พี่แจ็คเล่าให้เชอรี่ฟังคนเดียว แล้วฉันเล่าให้เธอฟังไม่ได้ให้คน อื่นฟัง ถ้าคนอื่นรู้ก็คือ

เสร็จปุ๊บเขาก็ทะเลาะเขายอมรับด้วยนะ
คุณเอ๋พรทิพย์ให้สัมภาษณ์ว่าทะเลาะกันแต่เคลียร์กันแล้ว
แต่เมื่อวานคุณผู้ชมมันที่เดียวกันคุณเอ๋จะอยู่กับแม่บี
ที่เป็นภรรยาพี่บีพี่พาธีสารสินนะคะ
แต่ว่าเป้ยปานวาดจะอยู่เซตนี้กับคุณหญิงมณิตาแล้วก็กะแต

นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าเขาจะมีเรื่องราวกินแหน่งแคลงใจกันหรือเปล่านะคะ
นี่แบบไม่อยากให้เขาตีกันเลยแต่ฉันมาเล่าให้เธอฟังก่อนให้รู้ก่อนไง
เกิดว่าประเด็นในการที่ไม่ถ่ายรูปร่วมกันพอจะแบบใบ้ให้ได้ไหม
เขาก็บอกว่าก็แบบเรื่องธุรกิจนี่แหละเห็นไหมเพื่อนทำธุรกิจด้วยกันนะคะ

ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแกแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ละกัน
เอาไปตามนี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมรู้แล้วเหยียบเอาไว้อย่าไปเล่าใครต่อนะคะ